อันนี้ถ้าเป็นหนังทรานฟอร์เมอร์
ไม่รู้ว่ามันผิดขั้นตอน
ตอนที่รถกระบะกำลังจะแปลงร่างหรือเปล่า

แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วจะเหินฟ้าหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวก่อนทำไมขึ้นมาอยู่นู่นเลยเหรอ เออ

เนี่ยข่าวนี้มันจะมีสองคำถาม
เขารู้สึกแบบนี้ครับลองดูฮะ

มันบ่มีทางเป็นจั่งซี้เลย นี่แหละครับคุณผู้ชม
เกิดขึ้นสดร้อนนี่เขาถ่ายกันตอนสดร้อนเลยนะ
นั่นคือ รถ กระบะ สี่ประตูกระบะเห รอ บ่ ตายดอกแต่ บ้านพังเบิด เลย
ลักษณะเหินฟ้า

ตอนจังหวะเหินมันจะอีท่าไหน

นี่มาเห็นตอนหลังเกิดเหตุยังขนาดนี้

นี่สูงขึ้นไปแปดเมตรนะคุณผู้ชม
ภาพรถกระบะพังยับส่วนสภาพบ้านไม่ต้องพูดถึง
เขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบเองแล้วนะเหมือนโดนทิ้งระเบิด หลังคาโรงรถห้องนอนชั้นล่างกลายเป็นเศษไม้ส่วนหน้าต่างห้องนอนชั้นสองแตกกระจายนะครับหลังคาบ้าน
ชั้นสองก็พังลงมาเพราะว่าถูกรถชน เหตุเกิดตีสองของ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับส่วนบ้านหลังเกิดเหตุ
เปิดเป็นร้านทำรางน้ำฝนเลขที่สิบสี่หมู่สิบหก

เจ็บแขนหัวไหล่ เดินมีสตินะ มีสติเดินออกจากรถเองได้
กู้ภัยแต่ว่ากู้ภัยรีบพาส่งโรงพยาบาลก่อนนี่นี่ไอ้น้องคนนี้
นะครับพาส่งโรงพยาบาลส่วนคนในบ้านห้าคน ปลอดภัยครับ ปลอดภัยครับ
เอาล่ะเอาล่ะปวดหัวดิปวดหัวดิเจ้าของบ้านคุณลุงปัญญาแก้วมหาวง
อายุหกสิบเก้าเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าตอนนั้นทุกคนในบ้านหลับกันอยู่นักข่าว
หลับก็อยู่หลับก็อยู่แล้วรถกระบะเนี่ยไม่รู้มันเสียหลักยังไง
แต่เขาบอกว่าเสียหลักนะครับก่อนถึงตัวบ้านสักร้อยเมตร
แล้วพุ่งข้ามเลนพุ่งข้ามเลนชนโลงรถก่อนชนหลังคาห้องนอนชั้นล่างก่อน
แล้วมันแรงอีท่าไหนแล้วมันดันขึ้นหลังคาชั้นสองครับ
เพราะดีลูกชายลูกสะพ้ายหลานเนี่ยย้ายครับ
ย้ายไปนอนห้องด้านหลังกัน นะฮะก็เลยไม่มีใครในบ้านได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เชื่อว่าพระภูมิเจ้าที่ และบารมีท้าเวชสุวรรณ จ้าตรงนี้ อันนี้ เตียง
ที่ทำจากเหล็กน้ำพีนี่ฮะนี่ฮะ นะครับที่ครอบครัวศรัทธาและเอาขึ้นหิ้งเนี่ย
ปกปักรักษาให้ปลอดภัยครับส่วนผู้ชายที่ขับรถกระบะไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่า
นี่นี่คุณลุงคนเจ้าของบ้านบอกนะ ไม่รู้เขาเมาหรือเปล่า นะครับ ค่ะ อา
แต่ก็มาบอกว่าเนี่ยครับ รถเนี่ยเสียหลักเหินน้ำ
เหินน้ำมีท่าไหนขึ้นไปแปดเมตรพี่เบิร์ต
ไม่รู้เขาเล่านะฝนตกอะเขาบอกว่าเนี่ยเหินน้ำบนถนนเนี่ย นะครับ โอ้เหรอ
แล้วค่าเสียหายครับค่าเสียหายบอกว่าคุณลุงบอกว่า ตัว บ้าน บวกแล้ว สิบ่ ตายดอกแต่ บ้านพังเบิดเลย ครับ
รถที่จอดอยู่ที่พังบวก แล้ว ก็กำตังมาสักสองล้านก็แล้วกัน ค่ะ
เห็นสภาพ เออ โอ้ โอ้รถลุงนี่เหรอสภาพเหินน้ำเหรอ อืม โอ้เนี่ยฮะ